ก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาหลานสาวไปซื้อของที่ตลาด
จอดรถเสร็จปุ๊บดับเครื่องตัวเองไปซื้อของ
ให้หลานยืนเฝ้ารถแล้วเอากุญแจรถให้หลานถือ

สักพักหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโจรคุณผู้ชม
เดินมาเห็นเด็กถือกุญแจใช่ไหม
เอาเด็กลงจากรถแล้วตัวเองเอากุญแจไป
แล้วก็ขี่รถขโมยหนีไปเลยครับ

แล้วกล้องวงจรปิดจับได้คุณผู้ชมดูนะ

อุ้มเด็กลงเลยอุ้มเด็กลงไป
พาไปอยู่ที่บริเวณหน้ามร้านขายผัก
ที่บริเวณตลาดรัตนากรตำบลหนองปลืออำเภอบาลามุงที่ชนบุรีครับ
สักพักหนึ่งเห็นในมือเด็กมีกุญแจเอาเด็กไปยืนไว้แล้วเอากุญแจ
แล้วก็สตาร์ทรถขโมยรถเข้าไปหนีไปเลยหน้าตาเฉยนะ
น้องคนนั้นคือน้องนัดดาอายุสองขวบครับนะ
จริงแล้วน้าเขาให้เฝ้ารถไปเป็นมอเตอร์ไซค์ฟีโน่นะฮะ
อยู่ที่บริเวณหน้าตลาดคนกับพลุกผ่านเดินไปเดินมาก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ไปถามน้าของเด็กคนนี้นางสุกัญญาเกิดคล้ายก็บอกว่า
ก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยวันอาทิตย์ตอนสิบเอ็ดโมง
ก็ขี่รถไปซื้อผักนะฮะด้วยความรีบก็เลยเอาน้องนาดาเนี่ย
ไว้ที่รถยืนอยู่หน้ารถแล้วให้น้องเนี่ยถือพวงกุญแจ
เพราะน้องชอบเล่นพวงกุญแจ
ซื้อของแป๊บเดียวหนึ่งนาทีครับ
หันมาเอ๊ะทำไมหลานมายืนอยู่ข้างร้านขายผัก เอ๊ะแล้วทำไมรถหายไปไหนตกใจก็เลย
เอาหลานมาอุ้มเอาไว้ครับแล้วแม่ค้าเขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มหลานมาแล้วก็ขี่รถของเขาเนี่ยหายไปเลยเธอก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพเมื่อสัก
ก็เลยไปแจ้งที่โรงพักหนองปลือนะฮะก็เลยเอาคลิปนี้เหตุการณ์เนี้ย
เตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน
อย่าปล่อยลูกหลานไว้ลำพังเด็ดขาด
ถึงแม้คุณจะอยู่ใกล้ก็ตาม
อย่าให้คลาดสายตาเพราะว่ามันเกิดเรื่องได้ตลอดเวลา
เหตุการณ์นี้โชคดีที่หลานเขาไม่ได้ถูกอุ้มตัวไปด้วย
เอาไปแต่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ